ไปดูกิจการอาบอบนวดครับ

เพราะเขาจะเปิดแล้ววันนี้นะครับ
ไปดูโคราชก่อนนครราชศรีมา

อ่างอ่างน้ำด้วยนะครับ

โอ้โหป้ามาดูดฝุ่นใหญ่เลยนะครับ
ตั้งแต่กลางปีสองพันร้อยหกสิบสามนั่นแหละ
อย่างที่เรารู้กันก็จากโควิดสิบเก้า

ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู
สถานที่ตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย

จะมีมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเข้มงวด

พนักงานทุกคนรวมทั้งพนักงานบริการ

ให้ความร่วมมือนะครับตรวจวัดอุณหภูมิ

แล้วก็ให้แม่บ้านเนี่ยเอาน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ด

แล้วจะทิ้งสิบห้านาทีก่อนนะ

แม่บ้านเขานะเขาขอทิ้งไว้สิบห้านาทีก่อน

ลูกค้าคนต่อไปเข้าใช้งานได้นะฮะ

อีกเหมือนกันครับสถานบริการอาบอบนวด

จัดเตรียมสถานที่ไว้นะครับ

พนักงานทุกคนแล้วด้วยผลออกมาเป็นลบทั้งหมด

ล้างมือก่อนด้วยนะครับส่วนลูกค้าเนี่ย

และต้องตรวจวัดอุณหภูมิที่ประตูทางเข้า
แล้วก็สแกนแอปพลิเคชัน

ต้องสแกนไทยชนะด้วยนะ แล้วบอกผมทำไมพี่เบิร์ต

ยกเว้นเวลาที่ท่านจะดื่ม

เอาอุดรล่ะโอ้โหขยับไปเมืองใหญ่อีกแล้ว
ผู้ประกอบการและพนักงานต่าง

โดยเน้นย้ำว่าจะต้องดำเนินการตามระเบียบ
ของทางจังหวัดและก็สาธารณสุขอย่างเคร่งครัด

จะได้กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ

ถามนายกนายกยังบอกใส่หน้ากากก่อนดีกว่า
ต้องใส่ใช่ไหมนะคะ